ก็เชี่ยวชาญเรื่องของการเมืองในประเทศไทย
เขียนบทความแล้วก็เขียนข่าวออกมา
บอกว่าการเดินทางกลับมาของทักษิณและการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายก
คนที่สามสิบของเศรษฐาล้วนเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก่อนหน้านี้
แต่กลับเกิดขึ้นได้พร้อมกันในวันเดียวกัน
เป็นผลจากการที่อดีตนายกทักษิณบรรลุข้อตกลงบางอย่างกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ซึ่งเคยเป็นศัตรูทางการเมืองกับคุณทักษิณมาก่อน
แล้วคุณทักษิณก็มีความมั่นใจว่าตนเองจะต้องรับโทษจำคุกหลังกลับไทย
แต่เพียงระยะเวลาสั้นเท่านั้น
โดยคาดว่าเขาจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษในไม่ช้า
ซึ่งกระบวนการนี้อาจใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง เดือน อันนี้ของ บี บี ซี
สื่ออื่นอย่างอัลจาซีร่าครับก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้
ทั้งการได้คะแนนเสียงอย่างท่วมท้นของนายเศรษฐาทวีสินจนได้เป็นนายก
เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายแต่ไม่เกินคาดในแวดวงสื่อไทย
ทั้งจากสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรและวุฒิสมาชิก
ที่เคยสกัดกั้นพรรคก้าวไกลไม่ให้เป็นรัฐบาลนั้น
มันแสดงถึงว่ามันมีการย้ายขั้ว การไปร่วมกัน
จากเพื่อไทยไปรวมกับขั้วอำนาจเดิมครับ
เขาได้รายงานความเห็นของรองศาสตราจารย์ปวินชัชวาลพงศ์พันธ์

การประนีประนอมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เป็นศัตรูเก่าของพรรคเพื่อไทยนั้น
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดทางให้อดีตนายกทักษิณเนี่ยกลับมาไทย
ใช้คำว่าเพื่อไทยทำสัญญากับปีศาจเลยนะ
กับการทำให้คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้
แล้วก็นายกเป็นคุณเศรษฐาทวีสินครับ
นี่แหละเป็นมุมมองของสื่อต่างชาติที่เขามองบ้านเรานะคะ